คุณผู้ชมคะทราบไหมคะว่าตอนนี้ตัวเลขผู้พิการในประเทศไทยเนี่ยมีสูงขนาดไหน

แล้วในจำนวนนี้เนี่ยนะคะมีคนพิการที่ได้รับโอกาสทางการศึกษาจนจบชั้นปริญญาตรีเนี่ยเพียงแค่ หนึ่งหมื่นหกพัน คนเท่านั้น
ตัวเลขนี้สะท้อนให้เห็นได้ว่าประเทศไทยยังไม่สามารถจัดการศึกษาได้อย่างครอบคลุม แล้วก็สมบูรณ์แบบสำหรับผู้ที่มีความบกพร่องหรือว่าผู้พิการนะคะ
ที่เขาไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคที่มีมาแต่กำเนิด สามารถพยายามฝ่าฟันอุปสรรค แล้วก็ประสบความสำเร็จได้ไปติดตามพร้อมกันจากรายงานเลยค่ะ
เสียงบันเลงในบทเพลงพระราชนิพลชะตาชีวิตที่ถ่ายทอดผ่านการตีขิมของจินจุธาจุนวาทีหรือน้องจ้าจ๋า
นักศึกษาวัย ยี่สิบสาม ปีที่พิการทางการเคลื่อนไหว
แม้ร่างกายจะไม่สมบูรณ์เหมือนคนทั่วไปแต่ด้วยกำลังใจที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความมุ่งมั่น
ทำให้เธอสามารถฝ่าฟันอุปสรรคปัญหาตั้งแต่เด็กจนประสบความสำเร็จในชีวิต
ได้รับการคัดเลือกจากกรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ
กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ให้เป็นผู้พิการต้นแบบประจำปี สองพัน
ปัจจุบันน้องจ้าจ๋าเพิ่งสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี สาขาวิชาการตลาด
คณะบริหารธุรกิจ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี
เธอเล่าย้อนไปว่าพิการเป็นโรคกระดูกเปราะตั้งแต่กำเนิด
ผ่านการผ่าตัดรักษามาแล้วถึง สามสิบสี่ ครั้ง
คุณพ่อคุณแม่แยกทางหลังคลอดเธอได้เพียงแค่เจ็ดวัน
แต่โชคดีมีแม่บุญธรรมที่รักและดูแลเธอมาอย่างดี
ทำให้ไม่รู้สึกขาดความรักความอบอุ่นจากครอบครัว
หนูถูกเลี้ยงด้วยการที่ว่าเลี้ยงกับเด็กปกติมาตลอด
ทำให้แม่แม่ไม่เคยบอกว่าหนูเป็นคนพิการ

สังคมที่หนูเจอมาโดยปกติคือหนูเจออยู่แต่คนสังคมปกติ
หนูก็เลยไม่ได้คิดว่าหนูเป็นพิการแล้วหนูด้อยกว่าคนอื่น
หนูถูกหล่อหลอมมาแบบนั้น
หนูก็เลยไม่ได้คิดว่าการที่เราเรียนหรือว่าการที่เราต้องรักษาร่างกาย
มันเป็นอะไรที่แย่หรือลำบากกว่าคนอื่น
เราแค่ใช้ชีวิตทุกวันให้เหมือนแบบมันเป็นส่วนหนึ่งของเราอยู่แล้วค่ะ

คนป่วยสักวันหนึ่งใครก็ต้องป่วย

หนูก็เลยทำเหมือนที่เราอยากทำ

เราไม่ได้จำเป็นว่าเราต้องสู้กับชีวิตเพราะชีวิตเราพิการ
แต่เราทำเหมือนทุกวันให้มันเป็นทุกวันให้เรามีความสุข
เรา เกิดมาพิการแต่ไม่ได้แปลว่าเราจะหาเงินไม่ได้

มันอยู่ว่าเราเราต้องการที่จะทำมันหรือเปล่า
การศึกษาก็เป็นพื้นฐานของชีวิตอยู่แล้ว
ทุกคนต้องมีการศึกษาอยู่ที่ว่าเราจะขวนขวาย
หรือว่าพื้นฐานครอบครัวเราจะสนับสนุนเรามากแค่ไหน
จากการเรียนแล้วกิจกรรมคือแรงบันดาลใจ
ผลักดันให้น้องจ๊ะจ๋ามีเป้าหมายในการใช้ชีวิต
ร่างกายไม่ใช่อุปสรรคเพราะเธอสามารถร่วมกิจกรรม
เกือบทุกประเภทตั้งแต่เรียนชั้นปฐมศึกษา
จนถึงระดับมหาวิทยาลัย
เป็นทั้งตัวแทนนักกีฬาว่ายน้ำผู้พิการ
การแสดงนาฏศิลป์และได้แสดงความสามารถ

ยอมรับว่าความสำเร็จในวันนี้
คือผลจากการก้าวผ่านความกลัวเป็นความกล้าของตัวเอง

ทุกคนมันมีความทุกข์อยู่แล้วอยู่ในตัว
แต่ว่าเราเราจะเลือกที่จะทุกข์อยู่อย่างนั้น
หรือว่าเราจะเลือกที่จะหาทางความสุขให้กับตัวเอง
เพราะสิ่งแรกที่เราต้องทำคือจัดการความรู้สึกตัวเอง

แต่ว่าเราจะเลือกยังไงให้ดีที่สุด
ก็อยากขอบคุณพมนะคะที่ให้โอกาสหนู

ซึ่งให้ทุนมาตั้งแต่ประถมจนถึงมหาวิทยาลัย
แล้วก็มีโอกาสให้ได้เป็นคนพิการต้นแบบ

นางสาวกนิษฐาเหมือบศรีแม่บุญธรรมที่รับเลี้ยงน้องจ๊ะจ๋าตั้งแต่เกิดเล่าว่า
เลี้ยงเด็กพิการนั้นเหนื่อยกว่าการเลี้ยงเด็กปกติหลายเท่าตัว
แต่ด้วยความรักและความตั้งใจที่อยากจะเห็นน้องจ้าจ๋ามีชีวิตเหมือนเด็กปกติทั่วไป
พยายามดูแลและทำกายภาพอย่างสม่ำเสมอ
ตลอด ยี่สิบสาม ปีที่ผ่านมา
พัฒนาการที่ดีขึ้นคือกำลังใจของผู้เป็นแม่คนนี้
เขาเขาต้องคิดบวกก่อนก่อนอื่นอะ
ต้องไม่คิดว่าลูกเนี่ยเป็นพิการ

แล้วกล้าพาไปประเจิญกับภายนอก
เด็กอย่างวันเด็กวันปีใหม่วันอะไรเขามีกิจกรรมรัฐบาลนะต้องพาไปประเจิญนะ
ไม่งั้นถ้าเขาโตขึ้นมาเขาจะเป็นเด็กซึมเศร้าเรื่องเหงาหงอยคิดในโชค
หมายถึงว่าคิดน้อยเนื้อต่ำใจในโชคชะตา
ฝากผู้ปกครองทุกคนด้วยว่าเด็กไม่ว่าจะอะไรเกิดขึ้นก็แล้วแต่
อย่าไปกักขังเขาไว้ในบ้าน

แล้วเด็กมันจะเริ่มพัฒนาเรียนรู้ในการอยู่ร่วมกับผู้อื่น
อยู่ในสังคม ก็จะไม่มีความรู้สึกว่าตัวเองด้อยกว่าผู้อื่น
ในอนาคตน้องจ๊ะจ๋ามีเป้าหมายอยากมีบ้านเป็นของตัวเอง
และใช้เวลาที่เหลือจากนี้เดินหน้าพัฒนาสังคมของผู้พิการกับคนปกติ
ให้สามารถอยู่ร่วมกันได้และเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้พิการสู้ชีวิต
มีความกล้าที่จะพัฒนาศักยภาพของตัวเอง ไม่เอาความพิการทางร่างกายเป็นอุปสรรค
เปลี่ยนความคิดที่เป็นภาระให้กลายเป็นพลังบวกในการดำเนินชีวิตได้อย่างมีความสุข
นันทพรธวระ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน